ถ้าใครเลื่อมสายศรัทธาในไอ้ไข่ลองทำแบบนี้ดูค่ะ
มีร้านค้าร้านหนึ่งนะคะเขาเอาไอ้ไข่มาตั้งตั้งบูชาหน้าร้าน
จากนั้นมีเรื่องปฏิหารเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ
ไปค่ะ ไปดูซิจริงไหม ตามไปที่ร้านบุญมาพาณิชย์นะ
ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครสงขลาจังหวัดสงขลา
ร้านนี้ค่ะเป็นร้านจำหน่ายพวกเครื่องไหว้ในเทศกาลตรุษจีน
เห็นไหมของเยอะเลยทีเดียวและบริเวณหน้าร้านคุณ
คุณสังเกตให้ดีค่ะทางร้านเนี่ยเขาได้นำไอ้ไข่
ไอ้ไข่ขนาดสูงเท่าคนจริงมาตั้งที่หน้าร้านนะคะ
เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่กลายเป็นแลนด์มาร์ค
ถูก พอซื้อเสร็จปั๊บกราบไหว้ไอ้ไข่กลับไปหวังได้โชคลาภเลย
มาไหว้อย่างเดียวก็มี ไม่ได้ว่าอะไร ก็ไม่ว่ากัน
ไปถามเจ้าของร้านนะคุณพี่ธนพงศ์ค่ะเขาบอกว่า
ตัวแกเองเนี่ยเจอปฏิหารเกี่ยวกับไอ้ไข่มาด้วยตัวเองเลยนะคะ
ในเรื่องของโชคลาภนี่แหละโดยเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
พี่ธนพงศ์เนี่ยเดินทางไปเที่ยวสุโขทัยแล้วไปเจอไอ้ไข่
ไปเจอไอ้ไข่ตรงนี้รู้สึกประทับอกประทับใจนะคะ
จากนั้นก็เลยเดินเข้าไปจับไอ้ไข่แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า
ถ้าหากไอ้ไข่ต้องการไปอยู่ที่สงขลากับตัวพี่ธนพงศ์นี่นะ
ไปอยู่กับพี่บ่าวไหมลงใต้ไปเลยนะ
เออก็อยู่ที่เหนือใช่ไหมอยากไปใต้ไหมถ้าอยากไปก็ขอให้ได้โชคได้ลาภ
พี่เขาก็เลยไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลนะซื้อมาแปดใบ
เป็นงวดสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีที่แล้ว
แล้วปรากฏว่าคุณชนะรู้ไหม แปดใบถูกรางวัลรวม ห้าหมื่นแปดพัน บาท ยังไงครับ
เฮ้ยเงินไม่น้อยครึ่งแสนอะ ทำเล่นไป
ก็เลยได้ไปบูชาไอ้ไข่องค์เนี้ยเอามาตั้งไว้ที่หน้าร้านตามที่อธิษฐานเอาไว้ เออ ครับ
แล้วพี่ธนพงศ์ยังบอกอีกนะว่าน้ำไอ้ไข่ที่ที่อยู่สุโขทัยมาสงขลาแล้วนี่นะคะ
ก็มีการถูกสลากกินแบ่งอีกสิบใบ รวมกันเนี่ยโอ้โหได้เยอะ
มีทั้งถูกเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวญาติพี่น้องก็ถูกอีกเหมือนกัน
โอ้โหถูกกันโอ้โหกระหน่ำซัมเมอร์เซลล์นะคะ
นี่แหละถึงเรียกว่าเป็นเรื่องราวปฏิหารที่มาจากความเชื่อเกี่ยวกับไอ้ไข่ของคุณพี่ธนพงศ์
ทำเป็นเล่นกลายเป็นว่าร้านนี้เดี๋ยวจะเปิดเป็นสำนักอะไรสักอย่างแล้วมั้ง

เพราะจริงคือส่วนใหญ่เขาขายเนี่ยก็เป็นพวกของที่เอาไปไหว้ถูกไหม
ของไหว้ของเส้นไหว้ของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
แล้วเสร็จปั๊บซื้อเสร็จมาไหว้ไอ้ไข่ตรงนี้ต่อ

ใช่นะคะเรียกว่าคุ้มอะ
มาที่นี่คุณได้ซื้อแล้วก็ได้ไหว้พร้อมกันเลย

สงขลา จ้า สงขลา โอ้ว่ากันไป